ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะเป็นคลิปภาพที่มีการแชร์กันในกลุ่มไลน์จังหวัดภูเก็ตนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นทางลงเขากะตะตำบลกรณมีคลิปอยู่สองคลิปนะคะ
เป็นคลิปที่เกิดขึ้นก็คือรถสองคันคันหนึ่งเป็นรถบรรทุกสิบล้อ
อีกคันหนึ่งเป็นรถตู้ไปดูเหตุการณ์กันค่ะ
โหเนี่ยค่ะสองคลิปต่อเนื่องคลิปแรกจะเห็นเลยว่ารถตู้กำลังขับรถ ลงเขากะตะที่ภูเก็ตนะคะ
แล้วรถสิบล้อจี้ท้ายมาเลยเห็นไหมดูทางกระจกข้างอะ

แล้วทางลงเขานะขับจี้แบบนี้เลยสุดท้ายรถสิบล้อแซงไปนี่แซงไปได้
เพราะว่ารถตู้เขาก็อยู่ขวาใช่ไหม สักพักหนึ่งก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งค่ะ
รถสิบล้อเนี่ยหยุดแล้วลงมาจากรถในมือเหมือนกับถือประแจด้วยนะคะ
จะทุบกระจกรถรถตู้อะสุดท้ายเอามือทุบกระจกเนี่ยพยายามจะเปิดประตูรถตู้ด้วยค่ะ
คนขับเขาล็อกประตูเอาไว้ได้ทันเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ซึ่งคนขับรถตู้ค่ะชื่อว่านายอนุพงศ์แซ่หงออายุยี่สิบสี่ปี
เขาไปพบตำรวจแล้วที่สพกรณไปแจ้งความให้ดำเนินคดี
กับคนขับรถบรรทุกสิบล้อนะคะข้อหาทำให้เสียทรัพย์
เขาเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเขาก็พานักท่องเที่ยว
ออกมาจากร้านขายมุกบ้านสปำ
พอถึงทางขึ้นเขากะตะตำบลฉลอง
เขาก็ขับเลนซ้ายแต่รถบรรทุกเนี่ยจี้ท้ายมาตลอดเลย
พยายามจะแซงเขาก็เลยให้แซงนะ
แล้วนักท่องเที่ยวที่อยู่ในรถเนี่ยโอ้โหทุกคนส่งเสียงกรีดร้องกันด้วยความหวาดกลัว
เพราะรถจี้ท้ายแล้วยังจะแซงยังจะปาดกันอีกนะคะ
ที่เขาเข้าขวานี่คือเขาหลบอาจจะแซงแซงไปเลย
ให้แซง แต่ทีนี้คนขับรถบรรทุกสิบล้อบอกแบบนี้ค่ะ ก็นู่นไปนู่นแล้วนู่นน่ะ
นายหัทธพงศ์อินนุรักษ์อายุยี่สิบสี่ปีเข้าไปโรงพักเหมือนกันนะที่สพกรณ
เขาบอกว่าเขากำลังขับรถไปเอาดินเพื่อไปส่งที่อำเภอเมืองภูเก็ต
คนขับรถตู้นั่นแหละขับแช่ขวานานเชียร์สามคันต่อเนื่องด้วย

เอาตัวเองเป็นบรรทุกแต่ตัวเองจะจะวิ่งขวา

ตู้เนี่ยแช่ขวาสามคันเลยแซงก็ไม่ได้
เขาก็เลยโมโหเลยขับรถจี้แล้วก็ปาดหน้าแล้วก็ลงไปจากรถ
เขาบอกว่าที่ลงไปจากรถเพื่อจะถาม
ว่าทำไมขับรถเลนขวาแล้วก็ขับแช่อยู่แบบนั้น
จะถามจะถามจะถือประแจลงไปด้วย
โอ้โห นี่นี่พี่จะถามใช่ไหมพี่ นี่นี่ โอ้โห
ทีนี้ค่ะพอทั้งสองฝ่ายไปเจอกันที่โรงพักเนี่ยนะ

ตำรวจก็ต้องมาห้ามอะห้ามกันที่โรงพักด้วยเนี่ย

คุยกันหน่อย ตรงนั้นไม่ไหวได้ต้องปิดแม่ผมแจ้งต่อเลย แม่ผมแจ้งได้ได้ได้ต้องปิดเต้นมาเต้นมาเดี๋ยว
กลับมาเจ๊ๆนะเต้นวิ่งกันมายิกตามนั้นมาด้ามใจ เดี๋ยวผมจะอธิบาย ผมมันรับงานคันเดียว ครับคุณโตโต้ครับ ตามใจได้รับงานยี่กันเหลืองของ ผมไม่ ตรวจ ตรวจได้ครับ ได้ครับ ได้ครับได้ครับได้ครับ เพราะมัน เพราะมัน ขับแชร์
ซึ่งผมไม่เร็วแกจะแต่งมา เออจะเก็บแล้ว

บอกว่าไปต้องไปตึ้งติดตายกันนั้นเต้นเล็กนะ
ครับ
ตกลงสุดท้ายเนี่ยนะ มีตำรวจนี่ยุ่งนะ
จากการสอบปากคำนายอนุพงศ์เขาบอกว่าเขาขับรถอยู่ทางขวามือตลอด
ซึ่งพนักงานสอบสวนก็เลยบอกว่าการขับรถเลนขวาตลอดเนี่ยมันผิดกฎหมายนะ อ่าใช่ครับ
มันผิดกฎผิดพรบจราจรปี สองพันห้าร้อย
ก็เลยแจ้งข้อหาในเรื่องนี้เปรียบเทียบปรับไปห้าร้อยบาทอันนี้คนขับรถตู้นะ
ส่วนนายหัทธพงศ์คนขับรถบรรทุกที่จะไปต่อยจะเปิดประตูรถตู้ถือประแจอะไรไปเนี่ย
เขาก็รับสารภาพก็ปรับไปสองพันบาท
ก็เลยไม่มีการติดใจเอาความอะไรก็ถูกปรับอะไรกันไปก็ยกมือไหว้ขอโทษกันไปจับมือต่อหน้าตำรวจ
เมื่อกี้เห็นตรวจปัสสาวะคนคนขับบรรทุกใช่ไหมค่ะก็
ปัสสาวะก็พบว่าเสพสารเสพติดอยู่นะ